คุณผู้ชมอย่างที่เตือนกันไปตั้งแต่ต้นรายการนะเรื่องของฝนฟ้านะครับ
เพราะว่าช่วงนี้ยังมีฝนตกแรงอยู่นะครับมีลมแรงด้วย
ที่ลำปางเนี่ยเมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดนะครับ
เพราะว่ามีคนงานไปหลบฝนอยู่หลังกำแพง
และกำแพงนั้นมันเพิ่งสร้างใหม่ปรากฏว่าลมพัดกระโชกแรงมา
แล้วก็ทำให้กำแพงพังเสียหายทับคนงานรายนี้เสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะที่เกิดเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็หลายพื้นที่ของจังหวัดลำปางเมื่อวานนี้นะฮะ
ก็มีลมพายุพัดกระหน่ำต้นไม้ล้มไฟฟ้าดับ
ใช่แต่เราจะเตือนกันตลอดเลยนะว่าอย่าอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่มันไม่แข็งแรง

ใช่นะฮะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
นี่แหละฮะที่เกิดเหตุก็คือโกดังเก็บสินค้าของสหกรการเกษตรแม่ทะนะครับ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลนาครัวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
ที่กำลังสร้างเสร็จใหม่แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ
ผนังกำแพงเหล็กของโกดังถูกพายุพัด
แล้วก็ล้มทับนายวิชัยอายุ สามสิบเก้า ปีซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่
แล้วก็เป็นหัวหน้าคนงานที่มาก่อสร้างโกดังดังกล่าวจนเสียชีวิตนะครับ
โดยผู้ดูแลสหกรณ์ดังกล่าวก็คือนายบุญแถมหนองปิงคำอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ก็เล่าให้ฟังเดินมาชี้ให้ดูเลยนะครับ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุตอนนั้นคือมันมีทั้งฝนตกหนักนะคุณ
ที่สำคัญมันมีลมกระโชกแรงเหมือนเป็นพายุนี่แหละครับ
ผู้ตายรีบไปปิดประตูโกดังแล้วก็หลบฝนอยู่ตรงนั้น

แต่ระหว่างที่ผู้ตายเดินอ้อมโกดังไป
ผนังกำแพงที่เป็นโครงเหล็กมันพังถล่มลงมา
ตอนนั้นนะฮะตัวของคุณบุญแถมก็พยายามมองหาว่า
ผู้ตายเดินอ้อมออกมาหรือยัง

แต่ปรากฏว่าไม่เห็นผู้ตายเดินออกมาสักที
สักพักหนึ่งนะฮะได้ยินเสียงของคนงานร้องตะโกนโหกเวก
ก็เลยเชื่อว่าเกิดเหตุร้ายอย่างแน่นอนนะครับ
เขาก็เลยเดินเข้าไปตรวจตรงไอ้ผนังเหล็กเนี่ยนะฮะ
พบว่าผนังเหล็กทับร่างของผู้ตาย

ช่วยกันที่จะยกผนังเหล็กแล้วก็นำร่างออกมา
แต่ว่านายวิชัยเสียชีวิตแล้วกลายเป็นเหตุสลดเลยนะครับ

โครงมันเหมือนแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปตรวจสอบในพื้นที่ลำปางอีกนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปได้รับรายงานว่า
มีลมพายุพัดหลายพื้นที่ดูพระสงฆ์องค์เจ้าท่านก็ต้องมาช่วยกันแล้วฮะ
ในการยกสิ่งของยกต้นไม้แล้วก็โครงอะไรต่าง

ที่สาราหน้าวัดต้นทงชัยหมู่หนึ่งตำบลต้นทงชัยอำเภอเมืองนะครับ
ก็เกิดพายุพัดถล่มทำให้ต้นไม้สายไฟก็ขาดนะครับ
แล้วก็โครงสร้างหลังคาที่มุงด้วยจากที่สร้างขึ้นมาชั่วคราว
ในการจัดงานศพสูงประมาณสิบเมตรยาวถึงสามสิบเมตรเนี่ยนะครับ
ล้มแล้วก็ล้มลงมาใส่ชาวบ้านด้วยที่เข้ามาร่วมงานศพนะครับ
เป็นเหตุให้งานนี้นะคุณนะ มีชาวบ้านที่ถูกต้นไม้เนี่ยล้มทับด้วยนะแต่ว่ายังโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บมาก
เป็นร่องเป็นรอยแบบนี้เสื้อข้างหลังนี่ขาดเลยคุณตาเนี่ย ค่ะ
เป็นรอยเลยนะครับนี่คือคุณตาจันทร์อายุแปดสิบปีนะครับ
ในการช่วยเหลือแล้วก็ต้องเคลียร์พื้นที่ในการจัดงานศพ

เพราะต้นไม้ลงมาทับขนาดนี้นะฮะ

บริเวณหน้าตู้บริการประชาชนบ้านแม่กึ๊ดนะครับ
หมู่สิบตำบลเสริมงามอำเภอเสริมงาม
พายุฝนที่มันตกลงมามันพัดถล่มมาแบบนี้
ก็ทำให้เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มระเนละนาดเลยคุณ
กี่ต้นคะเนี่ย โอ้โหพอมันดึงแล้วมันเกี่ยวมันรั้งไงสายมันต่อกันใช่ไหม สิบสามต้น
ใช่มันรั้งล้มกันมาหมดเอียงกันมาหมดแบบนี้นะครับ
ก็ส่งผลให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่อำเภอเสริมงาม

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักโค้น
เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้านโดยเร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็ยังพบว่าบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายไปมากที่สุด

เก้าสิบเอ็ด หลังคาเรือนนะ

แล้วก็ที่พักสายตรวจตำบลเสริมงาม
บริเวณถนนสายลำปางเสริมงาม
ก็ถูกแรงพายุพัดเอากระเบื้องมุงหลังคา
ปลิวเลยต้นไม้ก็ล้มทับ

ดังนั้นผมเตือนไว้ก่อนเลยว่ามี สามสิบ จังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบ
ฝนตกลมแรงในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
เตือนภาคเหนือก่อนเลยเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัย
กำแพงเพชรน่านแพร่อุตรดิษฐพิสุนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
จะมีฝนตกแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับ
แล้วก็ภาคอีสานนะฮะก็จะมีบางจังหวัดอย่างเลย
อุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายชัยภูมิ
แล้วก็ที่นครราชศรีมายังมีฝนอยู่
ภาคกลางมีฟ้าหลัวนะคุณมืดครึ้มนะฮะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยสิบของพื้นที่ที่กาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ
ส่วนภาคตะวันออกก็ฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับแล้วก็ฝนน้อย
ภาคใต้ก็มีฝนอยู่นะฮะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
เพราะว่ามันมีลมใต้ลมตะวันออกเชียงใต้พัดนำความชื้นขึ้นมานะ

ส่วนกรุงเทพมหานครนะครับอากาศร้อนแล้วก็ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าฝนจะตกนะฮะ